กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับเรื่องของเหตุไฟไหม้ภายในวัดนะ
ใช่ค่ะก็ต้องระวังนะเพราะวัดเองก็จะมีการจุดทูบจุดเทียน
เรื่องของไฟฟืนก็ต้องระวังกันที่วัดช่างทองค่ะ
มีไฟไหม้ภายในโบสถ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ทีนี้คือหลังจากที่เหตุการณ์เพลิงสงบแล้วเข้าไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่ามีน้ำตาสีดำไหลลงมาเป็นทางจากองค์พระประธานค่ะ
นี่ก็เป็นสภาพองค์พระประธานที่ถ้าดูดีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นชัดเลย
เหมือนเป็นน้ำตาสีดำไหลออกมาจากดวงเนธขององค์พระนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นในโบสถ์วัดช่างทองในหมู่หนึ่งตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะรถดับเพลิงอบตเกาะเรียนอบตบ้านว่า แล้วก็รถดับเพลิงหน่วยกู้ภัยอยุธยาเข้าฉีดน้ำสกัด แล้วก็ควบคุมไฟเอาไว้ได้
ตรวจสอบความเสียหายบริเวณแท่นพระประธานที่ทำด้วยไม้เนี่ยถูกเผานะคะโคมไฟพัดลมโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ภาพจิตรกรรมฝาผนังถูกไฟไหม้เสียหายค่ะ
ส่วนตัวองค์พระประธานไม่ได้รับความเสียหายอะไร
สอบถามนายกฤษณะรักเมืองชาวบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณวัดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเองนอนอยู่ในบ้านก็มีวัยรุ่นผ่านไปเห็นแสงไฟในโบสถ์ก็เลยรีบตะโกนบอกค่ะ
ทางด้านของพระครูพิชัยเดชารักษ์เจ้าคณะตำบลเกาะเรียนเจ้าอาวาสวัดช่างทองก็บอกว่า
หลังนี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และมีการบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่
โดยได้จ้างช่างมาวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นเวลาเกือบปีแล้ว
ภายในโบสถ์พระประธานหรือว่าหลวงพ่อช่างทองก็เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของชาวตำบลช่างทองค่ะ
ถือว่าเคราะห์ดีที่ไฟไหม้ไม่หมดนะคะตัวองค์พระประธานก็เลยไม่ได้รับความเสียหาย
แต่ที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่าองค์พระประธานที่บริเวณดวงเนตรเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในตอนต้น
มีรอยคราบสีดำหยดลงมาเป็นทางยาวเหมือนน้ำตาเลย หลายคนเห็นเขาก็รู้สึกอดแปลกใจไม่ได้นะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ค่ะประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาท
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกทีหนึ่ง ครับ